มวยไทยในศึกวันทรงชัยที่เวทีราชดำเนินเมื่อวานนี้ถือเป็นศึกใหญ่นะครับ
กิ่งซางเล็กต่อหลักสองมวยเด็กค่าตัวเงินแสนมาแผ่วในยกสุดท้ายนะครับ
ผลมวยราชดำเนินนะครับในศึกวันทรงชัยนัดเงินล้าน
คู่ไฮไลท์ครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินอายุแค่สิบห้าปีครับ
แต่มีค่าตัวแสนสองช่วงหลังก็หายไปนานนะครับ
ช่วงแรกกิ่งซางเล็กอาศัยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับออกนำไปก่อน
แต่พอขึ้นยกห้าสายันเล็กมาฮึดเร่งตีวงในนะครับแซงเอาชนะไปอย่างสนุก
หยุดสถิติชนะติดต่อกันไว้ที่ สิบสาม ไฟต์ของกิ่งซางเล็กลงด้วยนะครับ
ส่วนยอดค่าผ่านประตูเมื่อวานนี้เก็บได้ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท
และมีชาวต่างชาติเข้าชม สองร้อยเก้า คนครับ
ต่อกันที่ศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้ซึ่งฟาลันจูเนียร์เกษตรพัฒนา
เจอกับสเตฟานัสนานาบูผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียซึ่งเป็นรองแชมป์อันดับแปด
ดรเอกรัฐชัยโชติช่วงโปรโมเตอร์เกียรติกรีลินโปรโมชั่นบอกว่า
หากฟ้าลั่นจูเนียร์ป้องกันแชมป์ได้ ก็จะสร้างความมั่นใจก่อนไต่บัลลังก์จากรองแชมป์โลกอันดับ
ในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เพื่อรอท้าชิงกับอากิระยาเกอาชิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นต่อไปครับ